คำนับฟ้าดิน อุ๊ย อะไรล่วงกราว
ติดตามได้ในคู่วุ่นชุลมุนรัก ทุกวันพุธถึงศุกร์
เวลา เก้าโมงครึ่งและ ห้าโมงเย็น ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
นี่อดอยากมาจากไหนกัน กินไม่ดูเวลาเลยนะทำไมทำแบบนี้
ลองเอาของหนักสิบกว่ากิโลวางบนหัวกระบาลตัวเองดูสิ